อย่างแรกเลยที่เราจะต้องอัปเดตกันก็คือจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น
เมื่อวานนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสองรายค่ะ
รายแรกเป็นผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
เป็นผู้หญิงชาวจีนค่ะอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ป่วย
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นชาวอิตาเลียนนะคะที่พบการติดเชื้อไปที่ภูเก็ต
โดยผู้ป่วยรายนี้เดินทางเข้าประเทศไทย เก้า มีนาคม ตรวจพบเชื้อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
และไม่มีอาการป่วยแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเป็นผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิมก็เลยต้องนำมาตรวจนะคะ
ส่วนรายที่สองเป็นผู้หญิงไทยค่ะอายุห้าสิบห้าปีเดินทางกลับจากรัสเซีย
ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะกักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐค่ะ
ที่ชนบุรีตรวจพบเชื้อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมไม่มีอาการป่วยเหมือนกันนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะที่รักษาหายไปแล้วเมื่อวานนี้เพิ่มเติมประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเจ็ดรายนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหนึ่งศพเป็นหญิงไทยนะคะ
อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวชุมพรส่วนผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ
สามพันสี่สิบสอง รายกลับบ้านได้แล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย
รักษาตัวในโรงพยาบาล ห้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้นเมื่อวานบวกหนึ่งนะคะ
เป็นห้าสิบเจ็ดศพด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะ
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขที่เราจะต้องติดตามค่ะดูเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไปได้
ผ่อนคลายมาตรการต่างๆล็อตที่สามว่าจะมีกิจกรรมกิจการอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างนะคะ
หลายคนมองไปที่เรื่องของโรงหนัง โรงหนังค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย
อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าเรื่องของการกลับมาให้บริการของโรงภาพยนตร์
บอกว่าต้องรอผลสรุปจากประชุมสบคก่อนนะคะแต่ว่าตามหลักด้านสาธารณสุข
การเปิดโรงภาพยนตร์ระยะที่สามเนี่ยสิ่งที่สามารถดำเนินได้ก็คือถ้าทำได้นะ
เรื่องของมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม เข้าไปดูได้แต่ต้องนั่งห่างๆกัน
เรื่องที่สองที่เป็นห่วงคือการระบายอากาศจะต้องทำให้ถ่ายเทได้อย่างสะดวก
เพราะว่าโรงหนังไงคุณมันเป็นสถานที่ปิดและต้องนั่งอยู่แบบนั้นเนี่ย
ประมาณสองชั่วโมงด้วยกันมันมีเครื่องปรับอากาศด้วย
ทำยังไงล่ะที่จะทำให้อากาศมันระบายได้อันนี้ค่ะผู้ประกอบการจะต้องไปศึกษา
และก็ต้องนำข้อมูลนำเสนอต่อกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เข้าสู่ที่ประชุมสบคต่อไปนะคะ
ก็คือความเสี่ยงสูงจะต้องคลายล็อกในระยะสี่เท่านั้น
อันนี้ก็คืออธิบดีกรมควบคุมโรคบอกนะคะ
ส่วนใครที่บอกว่าเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่จะได้เที่ยวนะคะเรื่องนี้ค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ
ก็จะมีการประชุมกันนะเอาเฉพาะคณะกรรมการในกระทรวงก่อนนะแล้วก็จะรวบรวมสรุปข้อมูลส่งสบคเพื่อประชุมใหญ่
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะคาดว่าการนำเสนอจะนำเสนอให้
มีการผ่อนปลนสถานที่ตรงท่องเที่ยวต่างๆในเฟสที่สามนี่แหละ
ก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนเพื่อเป็นการผ่อนปลนกิจกรรมต่างเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ให้เดินทางระหว่างจังหวัดได้เพื่อให้คนไทยได้ท่องเที่ยวในประเทศ
ว่าเฉพาะในประเทศเท่านั้นนอกจากนี้ก็มีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ
เช่นการแจกคูปองเป็นการลดราคาโรงแรมต่าง
เออก็ต้องติดตามนะคะอันนี้ยังเป็นข้อเสนอเท่านั้น